คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการบริหารจัดการป่าไม้สักกันหน่อยนะคะ
วันนี้คุณพยุงศักดิ์การสมเกตลงพื้นที่ไปที่ออปจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูการบริหารจัดการป่าไม้สักที่นั่นเขามีการจัดการอย่างไร
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ส่วนป่าสักกว่า เก้าพัน ไร่ในอำเภอแม่แตง อำเภอพร้าว และอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
คือสวนป่าแม่หอพระที่อยู่ในความดูแลขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรือออปจังหวัดเชียงใหม่
พื้นที่นี้เป็นสวนป่าโครงการหนึ่งของออปเขตเชียงใหม่
โดยได้รับอนุญาตให้ใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าสงวนตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติปี สองพันห้า
สวนป่าแม่หอพระจะมี สิบ แปลง มีพื้นที่ประมาณ เก้าพันสี่สิบเก้า ไร่
และจะปลูกป่าตามชั้นอายุตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึงปี สองพัน
ส่วนใหญ่จะปลูกต้นสัก เพราะเป็นพืชเศรษฐกิจหลัก
โดยจะปลูกป่าพื้นที่ให้ผลผลิตไม้สัก แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ไร่
พื้นที่ให้ผลผลิตไม้อื่นๆ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ไร่
พื้นที่อนุรักษ์ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ และพื้นที่อื่นๆ สองร้อยแปด ไร่
โดยใช้เงินลงทุนของออปทั้งหมด
ส่วนแปลงที่เกิดเสียงคัดค้านจากชาวบ้าน บ้านป่าสักงาม
เนื้อที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ไร่ เป็นพื้นที่ป่าส่วนหนึ่ง
ของบ้านสวนป่าแม่หอพระที่อยู่ใกล้กับแหล่งชุมชน
ที่ปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ผู้จัดการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ยืนยันว่า

พร้อมบอกด้วยว่าการตัดไม้ในแต่ละปี
ได้ดำเนินการตามแผนจัดการไม้ที่ได้รับอนุญาต
ไม้ที่สั่งซื้อส่วนใหญ่
จะเป็นการทำออกแล้วก็จำหน่ายในท้องถิ่นนะครับ
ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามปกติของเราอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งถ้ากรณีอย่างที่เป็นประเด็นทางทางสื่อ
เรื่องของกรณีไม้สำหรับตกแต่งรัฐสภานะครับ
ถึงแม้ว่าไม่มีการ คำสั่งให้สำรวจ
มีการสั่งซื้อแล้วก็มีแผนงานในการดำเนินงานปกติของเราอยู่แล้วนะครับ
สำหรับสวนป่าหอแม่พระ ออปได้เข้ามาดำเนินการปลูกป่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
และขยายเนื้อที่ปลูกป่าปีละ หนึ่งพัน ไร่
ตามที่ได้รับอนุญาต ปัจจุบันมีเนื้อที่รวม เก้าพันสี่สิบเก้า ไร่
และในแต่ละแปลงจะมีระยะเวลาปลูกป่า หกสิบ ปี และกำหนดรอบตัดฟัน สอง ครั้ง
โดยจะตัดฟันใน สามสิบ ปีแรกและ สามสิบ ปีหลัง โดยให้ผลผลิตเป็นไม้สักทั้งหมด
แต่สวนป่าแห่งนี้ได้สิ้นสุดการใช้พื้นที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
และอยู่ระหว่างการขออนุญาตใช้พื้นที่ต่อจากกรมป่าไม้ ทางองค์การสกัดป่าไม้เอง
เรามีเจตจำนงนะครับแล้วก็เราไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขนะครับ
เรา เราตั้งใจว่าจะดำเนินการพัฒนาพื้นที่สวนป่าเศรษฐกิจแห่งนี้ต่อนะครับ
ในส่วนของการขออนุญาตใช้พื้นที่ในภาพรวมอาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ
อาจจะเป็นเฉพาะจุดแปลงที่เป็นประเด็นเนี่ยสองห้าสองหนึ่งเนี่ยครับ
ปเขตเชียงใหม่ยืนยันว่าหากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
จะไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ต่อ ก็ยินดีปฏิบัติตาม แต่ขอให้กำหนดนโยบายที่ชัดเจน
เพื่อกำหนดเป็นแนวทางปฏิบัติในทุกพื้นที่ พยุงศักดิ์การสมเกต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน